ตำรวจนคร
บาลนะครับเตรียมกำลังตำรวจดูแลรักษาความปลอดภัย
บริเวณโดยรอบศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร
หรือว่าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นย่านดินแดง
นะครับสามสิบห้านายกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนหนึ่งกองร้อย
หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่โดยรอบ

พื้นที่ด้านในจะเป็นพื้นที่รับผิดชอบของทางกทม.
ครับก็จะจัดกำลังเทศกิจเนี่ยมาช่วยดูแลความปลอดภัย

รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าเตรียมความพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจจะดูแลความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยพื้นที่โดยรอบได้นะครับ
จากการข่าวของฝ่ายสืบสวนยังไม่พบว่า
จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรับสมัครเลือกตั้ง
หรือว่ากลุ่มที่จะก่อความวุ่นวายเดินทางมาในพื้นที่ดังกล่าว
อย่างไรก็ตามได้จัดกำลังดูแลพื้นที่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว

จัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสนดินแดง
และกำลังตำรวจจราจรของกองบังคับการตำรวจจราจรมาช่วยดูแล
การเดินทางโดยรอบบริเวณสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ

ในขณะที่กกตครับแจ้งถึงความชัดเจนเรื่องกองเชียร์ผู้สมัคร
ตรงนี้ต้องฟังให้ดีนะครับคุณผู้ชมแล้วก็บรรดากองเชียร์ทั้งหลาย
โดยบอกว่ากองเชียร์ผู้สมัครรับเลือกตั้ง
สามารถมาที่สถานที่รับสมัครได้
สิ่งที่เป็นห่วงก็คือช่วงขามา
รอบแรกตอนที่เดินทางมาเนี่ยร้องรำทำเพลงได้ครับ
แต่ทันทีที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งได้หมายเลขประจำตัวแล้ว
ต้องระมัดระวังการกระทำความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง
โดยเฉพาะข้อที่ระบุและกำหนดไว้ว่า
ห้ามมิให้จัดงานรื่นเริงหรืองานมหรสพ
หรือเมื่อได้หมายเลขบัตรประจำตัวผู้สมัครแล้วเนี่ยนะฮะ ให้งดการกระทำต่างๆเหล่านี้
เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงนะฮะเดี๋ยวจะมีผลตามมาได้

ถ้ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีคุณสมบัติในการลงรับเลือกตั้ง

แต่ถ้าหากว่ายังจะมายื่นสมัครอีกเนี่ย
ก็จะมีบทลงโทษทางกฎหมายตามมาถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง
จะต้องคืนสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับสภาผู้แทนราษฎร
และกกตครับมีหน้าที่รับสมัครและตรวจเอกสารเบื้องต้นเท่านั้น
การตรวจสอบคุณสมบัติอย่างเข้มข้น
เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสรรหาแต่ละพรรคการเมือง
อันนี้ก็ฝากย้ำฝากเตือนนะฮะ ส่วนที่ต่างจังหวัดไปดูความพร้อมกันหน่อยครับ
ทุกจังหวัดเองก็เตรียมความพร้อมในการรับสมัครสสแบบแบ่งเขต
วันพรุ่งนี้อุดรธานีครับสถานที่รับสมัครก็คือ
หอประชุมอเนกประสงค์อาคารกิจกรรมนักศึกษา
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรเจ้าหน้าที่กกตอุดรครับ
เร่งจัดเตรียมสถานที่ ซึ่งมีเรื่องเดียวที่กกต.
จังหวัดเขากังวลก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
กลัวว่าจะมีพายุฝนพายุฤดูร้อนหรือเปล่า
ขยับไปที่บุรีรัมย์ครับสนามเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตที่นี่
ก็บอกว่าแข่งขันกันดุเดือดเหมือนกัน
กกตจังหวัดในวันนี้ก็ได้มาจัดสถานที่ซักซ้อมเจ้าหน้าที่ที่จะมารับสมัคร

เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและก็ตรงกัน
ไม่ให้เกิดความสับสนในการปฏิบัติงานจริงๆนี่นะฮะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยที่จังหวัดบุรีรัมย์มีเขตเลือกตั้งเพิ่มเป็น สิบ เขต
จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวน แปด เขต
ดังนั้นปีนี้เราทุกคนที่มีสิทธิ์
มีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์ตามกฎหมายในการเลือกตั้ง

ผู้สมัครพรรคการเมืองเพราะว่าปีนี้บัตรสองใบนะครับ
เลือกผู้สมัครหนึ่งเลือกพรรคหนึ่งนะครับ